ผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเตือนไว้ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
บอกว่าไปเดินห้างขึ้นบันไดเลื่อน
แล้วเกิดเหตุการณ์ระหว่างที่เธอกำลังจะก้าวออกจากบันไดเลื่อนแล้วนะ

เพราะว่าบันไดเลื่อนมันหนีบรองเท้าของเธอ
เกือบจะหนีบเท้าของเธอไปด้วยซ้ำนะครับ
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโซเชียล
แล้วก็เอาคลิปเหตุการณ์มาให้ดูนะฮะ
นี่แหละฮะเท้าเปล่าไปหนึ่งข้างเลย

คุณนี่บันไดเลื่อนมันหนีบรองเท้าเธอ

โอ้โหทับเท้าแบนแน่นอนนะฮะ
คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคมนะครับ

เธอบอกว่าเธอเดินห้างสรรพสินค้าชื่อดัง

ไม่ทันเห็นว่าบันไดเลื่อนมันชำรุดเป็นรูตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ดูดรองเท้าของเธอเข้าไปข้างหนึ่ง

เป็นช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาทีเธอบอกแบบนี้
เพราะดีนะที่เธอดึงเท้าของเธอออกมาได้ทัน
ไม่งั้นเธออาจจะได้รับอันตราย
หรือบาดเจ็บถึงขั้นนิ้วเกือบขาดได้ด้วยซ้ำนะฮะ
ทำไมแล้วพอเราเราพยายามดึงออกอะมันดึงไม่ออกเพราะแรงแรงดึงมันดูเยอะเยอะ
มากอะด้วยแรงดึงบันไดเลื่อนอะกับแรงดึงเท้าเราอะทำให้สายทำให้สายรัดข้างหลังอะ
มันขาดออก ตัวเบสก็เลยเด้งออกไปข้างหน้า แล้วพอเบสหันกลับไปอีกทีอะเบสเห็นมันบันไดอืม
เลื่อนอะมันจะโดนดูดรองเท้าไปเข้าไปข้างข้างข้างข้างล่าง ค่อนข้างตกใจแล้วก็งงคือพอมันมีมันมีสิ่งของหรือวัตถุอะเข้าไปข้างในแล้วอะ บันไดเลื่อนมันก็ยังไม่หยุดอะซึ่งความเป็นจริงแล้วหลัก safety มันควรจะหยุดหรือเปล่า

ก็ไปแจ้งประชาสัมพันธ์ของห้าง
ประชาสัมพันธ์ก็บอกช่างให้มาดูบันไดเลื่อนตรงนี้

และนำรองเท้าออกมาให้ลูกค้าคุณ
สภาพรองเท้าตอนที่ช่างนำออกมานะคุณนะ
รองเท้าหูหนีบราคาแพงเหมือนกัน

ทั้งขาดทั้งเละแบบนี้เลยนะครับ

คือช่างซ่อมบำรุงบันไดเลื่อนตรงนี้
ตรวจเช็คบันไดเลื่อนเพียงครั้งเดียว
ซึ่งต่างจากปกติที่ช่างต้องตรวจเช็ค

มันชำรุดเป็นรูแบบนี้
และถือว่าเป็นจุดอันตรายด้วยนะคุณนะ

ต้องต้องการอะไรรู้ไหมคุณ ต้องการให้ทางห้างรับผิดชอบ นอกจากอะเรื่องของทรัพย์สินก็ว่ากันไป อีกเรื่องหนึ่งก็ ค่ะ
หลักหมื่นนะจ๊ะเพราะเป็นรองเท้าแบนนะจ๊ะ
ก็คิดว่าเขาจะชดเชยให้นะฮะ
ค่าของความรู้สึกให้เราได้ดีพอสมควร
แต่เขาพูดว่าให้ได้แค่รองเท้าที่พัง
รองเท้าสำรองที่ซื้อไปเท่านั้นนะคะ
เออแต่เขาไม่คิดถึงใจเราเลยเหรอเราตกออกตกใจแค่ไหนนะ

เสียงของรักไปเพราะรองเท้าคู่โปรดซื้อมาจากต่างประเทศ
แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือเกือบจะเจ็บตัว

ผวาจนไม่กล้าขึ้นบันไดเลื่อนแล้วนะฮะคิดว่าห้างสรรพสินค้าชื่อดังเนี่ยจะชดเชยค่าความรู้สึกได้ดีพอสมควรแต่กลับพูด
ออกมาแบบนี้ฮะเธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลต้องระมัดระวังนะคุณนะ